ไปต่อแล้วกันนะคะกับหนุ่มสุดหล่อคนนี้ค่ะ
หนุ่มสุดเดิ้นเบิ้ลปฐุมราช
บอกเลยว่าคนนี้นะคะเขาไม่ธรรมดาจริง
ก็ไปร้องเพลงโชว์ตัวอยู่งานงานหนึ่งค่ะ

แล้วมาลัยที่คล้องคลอเดี๋ยวเราไปโฟกัสนิดนึง
เขาบอกว่าโอ๊ยหอยมักแข้ง
เออนะคะเอาไปดูภาพจ้า
ยอดนะคะ เขาทำอะไรคะดูไม่ทัน
วงมาลัยพวงมาลัยเป็นพวงเงาะ
แบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะของดีเมืองระยองก็ผลไม้นี่แหละนะคะ
และที่สำคัญคายเปลือกเป็นคนมีมารยาทนะ
เก็บใส่กระเป๋าด้วยโอ้สุดยอดเลย
เยือนถึงถิ่นจังหวัดระยองทั้งทีนะคะ
พ่อแม่พี่น้องเขาก็เลยรอคอยต้อนรับเลย

จัดไปให้แบบใหญ่แบบนี้เลย

คอหักอะสิ

เอาเลยจ้ะเอาให้เต็มที่ไปเลยนะคะ

ดูถ้านุ่มเบิ้ลนะคะจะชอบใจไม่น้อยเลยนะคะ

แถมยังเก็บเม็ดใส่กระเป๋าด้วย

ของเพลงที่ไปต่อรอต้อนรับค่ะ
หนุ่มเบิ้ลเท่านั้นแหละแฟนเพลงเขาน่ารักจริง
ตั้งใจนะขนไปให้ถึงหน้าเวทีเลย
นี่แอบเสียดายนะ ถ้าเป็นทุเรียนเหมือนที่เชอรี่บอกอะ
ทุเรียนขนุนอะไรอย่างนี้

ของแปลกได้มาจากแฟนคลับนี่
อันนี้อะไรเอ่ยพี่ปามี่ พี่ปามี่

ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นนักร้องที่ได้มาลัยน้ำใจของแปลก

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยแฟนคลับเขาเอาอาหารปลามาถุงเริ่มเลย

บอกว่ามิตรรักให้อะไรมาก็ชอบหมดแล้วค่ะ

พี่ปามี่ได้ของขวัญชิ้นใหม่มา

ประกอบไปด้วยทั้งมีพริกไทย
มีป๊วยกั๊กมีผงชูรสนะคะ

บอกเลยว่านี่เย็นนี้ทางจะเป็นพะโล้

นะก็เป็นแบบเป็นแบบว่าลีลากลของแฟนคลับละกัน
แต่ว่ากวนแบบน่ารักนะคะ
เขารู้ว่าศิลปินเขาแบบว่าศิลปินเขาแบบมีเอกลักษณ์ไง

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ